เรื่องนี้ เนี่ยค่ะ ปลาตายเกลื่อนหาดครับ อืม
ในพื้นที่หาดบางแสนจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานสักประมาณสี่โมงครึ่ง
คือมีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาล
ให้มาตรวจสอบดูที่บริเวณชายหาดหน่อย
เพราะว่าเกลื่อนชายหาดเนี่ยมีปลานอนตายเต็มเพียบแบบนี้
คือชาวบ้านก็ตกอกตกใจชายหาดสวยงาม
กลายเป็นว่ามีแต่ศพป่าทั้งนั้น

ถูกต้องค่ะเขาอุตส่าห์ไปเที่ยวแล้วตรงกับวันหยุดด้วยเมื่อวานนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งล่าสุดค่ะวันนี้
ทางด้านของนายนโรงชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุด
ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แล้วก็เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมมาจัดการกำจัด
แล้วก็มีการเก็บกวาดปลาที่ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะวันนี้
ปรากฏว่าที่บริเวณชายหาดล่าสุดวันนี้นะคะ
ชายหาดบางแสนกลับมาสวยงามแล้วพี่ก๊อฟ

เขาบอกว่าไม่มีปลานอนตายแล้วนะคะ
ขยงขยะต่างสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลต่าง

ในขณะที่ทางด้านของเทศบาลบอกว่า
ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันได้
มาเล่นน้ำที่บริเวณชายหาดได้เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนต้นสายปลายเหตุที่ปลาตายเนี่ย

แต่ว่ามีชาวประมงเนี่ยบอกว่าปลาเหล่านี้เป็นปลาที่หลุดออกมาจากอ้วน
อวนที่ใช้สำหรับการดักปลานะคะ
ในขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่า
ถ้าปลาตายหรือว่าปลาตายเพราะว่าภัยธรรมชาติ
ว่าปลาตายเพราะว่าน้ำเปลี่ยนฤดูเนี่ย

เพราะว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าชนิดของปลาที่ตายเนี่ย

แต่ว่ายังไงหน่วยงานก็รอตรวจสอบดู
ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยปลาตายเพราะอะไร

ตั้งข้อสังเกตว่าพอชาวประมงเขาไปลากอวนมา

อันนี้ไม่ทราบนะเขาเป็นการตั้งข้อสังเกตเฉย